ดูภารกิจของของกู้ภัย
ส่วนใหญ่กู้ภัยไปไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ

เพราะว่าที่จังหวัดแพร่นะครับคุณผู้ชมครับ
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือหญิงอายุยี่สิบหกปี

ลูกเป็นทารกอายุคันหกเดือน

หน่วยกู้ภัยสูงเม่นได้รับแจ้งเหตุว่า

กู้ภัยสองนายนะครับเร่งเข้าช่วยเหลือ

กู้ภัยก็ทำอะไรไม่ถูกอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
จากเป็นเหตุคนคลอดลูกก่อนกำหนด

เจ้าของร้านนอนอยู่ในห้องน้ำ

แล้วก็อุ้มลูกน้อยที่มีอายุคัน

กู้ภัยเห็นดังนั้นนะครับจึงประสานขอ

โรงพยาบาลสูงเม่นเมื่อรถกู้ชีพ

แล้วก็เด็กนะครับทารกนี่แหละฮะ
ขึ้นรถนำส่งโรงพยาบาลสูงเม่น

ซึ่งอาการของเด็กนั้นนะครับน่าเป็นห่วง
จากคลอดก่อนกำหนดและมีอายุ

ได้ยินเสียงในเอนะร้องตะโกนขอความช่วยเหลือครับ

ออนเป็นลมล้มอยู่หน้าห้องน้ำ

ทั้งนางออนและนายเอเนี่ยต่างตกใจ

เขาจึงโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ

เจ็บท้องนะรู้สึกเจ็บเจ็บท้องนะ

กำหนดขนาดนี้ครับทางนี้เขากับค่ะ

และเอาใจช่วยให้ทั้งแม่ทั้งลูกปลอดภัยครับ